คุณผู้ชมคะส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่ปฐุมธานีคือมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่มีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดหน้าบ้านแล้วยิงใส่เลย
ยิงใส่ไปหลายนัดมากจนผู้ชายที่นั่งอยู่หน้าบ้านเขาบาดเจ็บสาหัสนะคะ
แล้วคนที่โดนยิงเป็นอดีตผู้สมัครนายกอบตคลองหก
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพนะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของที่บ้านเนี่ยแหละค่ะ
นี่ค่ะ บ้านของนายธีรพงษ์พันธ์ฉิมครามอายุห้าสิบหก
เห็นไหมผู้ก่อเหตุไปจอดรถจักรยานยนต์แบบนี้นะคะ
หมวกกันน็อกมาเต็มใบเลย ใส่เสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวสีชมพู
เนี่ยก่อเหตุยิงใส่หลายนัดมากนายธีรพงพันธ์เนี่ยเขานั่งอยู่ที่โต๊ะหน้าบ้านเห็นไหมคะ
เนี่ยจังหวะเนี้ย คนร้ายหนีไปเลยนะคะ
ก็มีผู้หญิงกับสุนัขเนี่ยวิ่งไล่ตามตามภาพอะนะคะ
เนี่ยแต่ไม่ทันคนร้ายหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงประมาณ แปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที สิบสองนาทีได้ตามเวลาจากภาพในกล้องวงจรปิด
ทีมข่าวของเราได้คลิปวงจรปิดมา
ร้านค้าหน้าวัดมูลเหล็กตำบลคลองหกอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุไปสักห้าร้อยเมตรภาพนี้ค่ะ
ประมาณเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีเป็นรถจักรยานยนต์ของผู้ก่อเหตุขี่หนีไปแล้วก็ขี่เร็วผ่านกล้องวงจรปิดไปเลยนะคะ
มันจะมีสามมุมต่อเนื่องไปเลยจะเห็นลักษณะการหนีของคนร้าย
มุ่งหน้าไปทางถนนเลียบคลองระพีพัฒน์แยกตกจังหวัดปทุมธานี
มีภาพจากกล้องวงจรปิดบนถนนเรียบคลองระพีพัฒน์ด้วยนะคะ
ตรงนี้จะมีสองมุมเนี่ยค่ะภาพต่อเนื่องไปเลย
คือเป็นลักษณะการขี่หนี แล้วก็ผ่านใต้สะพานยกระดับ
มุ่งหน้าไปถนนธัญบุรีครับทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
วันเกิดเหตุเวลาไล่เลี่ยกันหลังเกิดเหตุสักประมาณห้านาที
ร้านค้า หน้าวัดมูลเหล็ก จะเห็นนาทีที่ นำตัวผู้บาดเจ็บอะค่ะ
ไปส่งโรงพยาบาล จะเห็นภาพรถฟอร์จูเนอร์นะคะ
เนี่ยค่ะมีญาติคนเจ็บเป็นคนขับมีลูกสาวคนเจ็บอยู่ในรถ
ตัวคนเจ็บอยู่ในรถฟอร์จูเนอร์คันนี้ นำส่งโรงพยาบาล นี่ค่ะ
ทีนี้จากภาพที่คุณผู้ชมดูไปเราก็ได้เห็นตั้งแต่ต้นเรื่อง
ก็คือเห็นคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดหน้าบ้านแล้วก็ก่อเหตุ
เห็นภาพคนร้ายหลบหนีแล้วก็เห็นภาพรถฟอร์จูเนอร์
ก็คือคนเจ็บอยู่ในรถนำตัวส่งโรงพยาบาลเราไล่เรียงให้ดูชัดแบบนี้เรียบร้อยนะคะ
ทีนี้มาดูเรื่องทางคดีความตำรวจสพคลองห้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่หมู่สิบสามตำบลคลองหกอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
คือกล้องอีกมุมนึงอะค่ะ จะเห็นว่าคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาดูลาดเหลาก่อนด้วย

แล้วก็ค่อยขี่วนมาก่อเหตุนะคะ จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ประตูบ้านถูกยิงเป็นรูพลุนลองนับดูเก้ารูค่ะ
มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่เก้าปลอกค่ะทั้งหมดนี้ก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ
เราส่งคุณชมพู่สรรพัฒน์ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ที่ถนนหน้าบ้านตามจุดในกล้องวงจรปิดเลยอะนี่ค่ะ
ตอนที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปลักษณะบ้านจะเป็นแบบนี้ถนนจะเป็นแบบนี้นะคะ
วันนี้ชาวบ้านเพื่อนบ้านและญาติของคนเจ็บ
เขาก็ติดตามเรื่องกันอยู่ ก็พูดคุยกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ครับ
ลูกสาวของคนเจ็บให้ข้อมูลกับทีมข่าวค่ะนางสาวสิริขวัญอายุยี่สิบสอง
บอกว่าหลังได้ยินเสียงปืนเดินออกมาดูเห็นคนร้ายนั่งคล่อมรถจักรยานยนต์
หน่ำยิงเข้ามาในบ้านของเธอเธอยังไม่เห็นว่าพ่อโดนยิงนะคะ
ก็พยายามจะวิ่งตามคนร้ายแล้วก็มีเจ้าลักกี้สุนัขคู่ใจ
เป็นสุนัขเพศผู้อายุปีหนึ่งวิ่งไล่ตามไปด้วย
ก็คือตามภาพที่เห็นว่ามีผู้หญิงกับสุนัขวิ่งไล่ตามอะค่ะ
คือลูกสาวของคนเจ็บและคือเจ้าลักกี้นะคะ
แต่เธอบอกวิ่งไม่ทันคนร้ายขี่หนีไปเร็วมาก
บอกว่าจริงแล้วมันไม่ได้จบแค่เธอกับสุนัขวิ่งไล่ตามนะ
ให้รุ่นพี่ที่รู้จักกันขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามคนร้ายไปด้วยนะคะ

เธอบอกว่าที่เธอวิ่งไล่ตามอะเพราะเธอเห็นว่า
ตอนที่ยิงปืนคนร้ายใช้มือขวายิง
แต่ตอนขี่รถจักรยานยนต์เหมือนกับว่า ใช้มือซ้ายถือปืน
ก็ไม่คิดว่าจะยิงสวนมาเลยกล้าวิ่งตาม
คือเหมือนกับว่าตอนยิงพ่อเธอเอามือขวายิงใช่ไหมคะ
แล้วก็พอขี่หนีเนี่ยเปลี่ยนมือเอาปืนมาใส่ในมือซ้ายแล้วก็ขี่หนี
เลยมั่นใจว่าคนร้ายคงไม่แบบเอามือซ้ายยิงเธอ
เธอเลยกล้าที่จะวิ่งตามไป
ทีนี้ค่ะพอส่งพ่อที่โรงพยาบาลเรียบร้อย
เธอก็รีบกลับมาบ้านเธอบอกทีมข่าวของเราว่า
ไม่รู้สาเหตุเลยไม่รู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
ไม่รู้ว่าพ่อไปมีเรื่องขัดแย้งกับใคร

แต่ยอมรับว่าที่ผ่านมาพ่อเคยมีปัญหากับญาติพี่น้อง
เมื่อ สามสี่ เดือนก่อนญาติเอาที่ดินมาค้ำประกันค่ะ
เพราะว่าเหมือนกับกู้เงินกับพ่อแล้วก็ไม่คืนเงินอะนะ

ญาติไม่ให้โฉนดแล้วก็ไม่คืนเงินด้วย
เธอก็เลยบอกว่าสงสัยไม่รู้ว่าประเด็นนี้หรือเปล่า
ที่เป็นปัญหาทะเลาะกันกับญาติ
ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะคือมันก็กระทบกระทั่งกันคือแบบญาติพี่น้องมันก็
น่าจะเป็นแบบเรื่องปกติอะค่ะ ตอนนั้นมีปัญหาอะไรกับญาติพี่น้อง ก็เนี่ยค่ะเรื่องเรื่องที่ดินเนี่ยแหละเขาเอาที่มาค้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแล้วเราก็จะไปยึดที่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะยึดที่แต่ว่าทางนู้นเขาก็แบบเขาก็จะไม่ไม่ไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ให้ทั้งเงินไม่ให้
ทั้งแบบไม่ไม่ให้ที่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่หนูก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจไม่รู้เลยค่ะว่ามันจะมาจากอันนี้หรือเปล่า

มันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องโอ้โหถึงขั้นให้คนมายิงพ่อเธอนะคะ
มันเป็นเรื่องของการกู้เงินเอาโฉนดมาค้ำ
ไม่ยอมใช้หนี้พ่อก็ต้องไปยึดโฉนดมา
แต่ไม่ยอมให้โฉนดแล้วก็ไม่ใช้หนี้ด้วย
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะว่าโอ้โหลูกสาวคนเจ็บนี่ใจถึงมากนะ
วิ่งตามคนร้ายไปเลยอะ
แล้วก็มีเจ้าลักกี้ด้วยอีกตัวที่วิ่งตามไป
ลักกี้เป็นสุนัขพันธ์ผสมพิษบูกับไทยนะคะ
อายุปีหนึ่งสีดำนี่เจ้าตัวนี้
เลี้ยงตั้งแต่อายุสองเดือนได้มาจากคนรู้จักที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ

ห่วงเจ้าของก็ขนาดวิ่งไล่คนร้ายอะ อืม
เกือบจะกระโดดกัดขาคนร้ายสำเร็จนะลูกสาวคนเจ็บบอก
เกือบจะกระโดดกัดแล้วแต่แบบคนร้ายมันบิดหนีขี่รถจักรยานยนต์ซิ่งหนีไปเลย

ภรรยาของคนเจ็บก็ให้ข้อมูลกับเราเพิ่มเติมนะคะ
นางขวัญเรือนอายุห้าสิบห้าเธอบอกว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะสามีเธอไม่เคยไปมีเรื่องกับใคร
ไม่เคยทะเลาะกับใครไม่เคยมีปัญหากับใครจริง
ทั้งการลงเลือกตั้งนายกอบตครั้งล่าสุดเนี่ย
สามีเธอก็ไม่เคยขัดแย้งกับนักการเมืองท้องถิ่นคนไหน
ไม่มีไม่มีปัญหาถ้าเกิดเป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่นยืนยันว่าไม่มีปัญหาจริง
ส่วนปมขัดแย้งเรื่องที่ดินกับญาติที่มากู้เงิน
เธอก็มองว่ามันก็ไม่น่าจะใช่
เพราะมันเป็นเรื่องแค่เรื่องเล็กน้อยถึงขั้นจะมาฆ่ามาแกล้งกันเลยเหรอ ก็เงินเราเองที่ป้ายเปยอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้อะไรกับใครเราไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยเราก็แค่ติดป้ายหาเสียงธรรมดาเลยเราไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายถึงขนาดนั้นแล้วเราทำไมจะต้องไปยืมเงินคนอื่นด้วย เราไม่ได้ทำอะไรมากมายขนาดนั้นก็เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากประเด็นไหนอะไรไหน
เรื่องเขาก็ไม่ได้เล่าให้เราฟังทุกเรื่องอะไรไป
เราก็ไม่รู้สาเหตุมันมาจากไหนอะไรยังไง
กังวลว่าจะมายิงพวกเราซ้ำเนี่ยแหละ
เราก็กลัวเหมือนกันว่าเขาจะย้อนลอยกลับมาทำเราหรือเปล่า
ผ่าตัดที่หน้าท้องที่ต้นแขนซ้ายพักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล
ถ้าอาการดีขึ้นเดี๋ยวตำรวจบอกว่าก็ต้องขอสอบปากคำอย่างละเอียดนะคะ
เพื่อหาสาเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงอยู่ดี
มีคนร้ายมายิงถึงหน้าบ้านแบบนี้
ทีนี้จับคนร้ายได้หรือยัง
ตำรวจสพคลองห้าบอกว่ายังเลยนะคะ
แต่อยู่ระหว่างการติดตามหาเบาะแสของคนร้าย
ตำรวจบอกแบบนี้ค่ะขอตั้งเอาไว้สองเรื่องก่อนเบื้องต้น

แล้วก็อาจจะเป็นความขัดแย้งเรื่องที่ดินกับเครือญาติ
ยังมีปัญหาคาราคาซังกันอยู่

แต่ค้างเอาไว้สองประเด็นหลักตรงนี้

ตำรวจบอกว่าคนร้ายไม่น่าจะใช่มืออาชีพ

ตำรวจบอกว่าน่าจะได้ตัวคนร้ายมาดำเนินคดีเร็วๆนี้ค่ะ